ต้องมีการตอนนี้กระจายศูนย์จำหน่ายศูนย์บริการอย่างครบวงจรในหลายพื้นที่
เพื่อเป็นการรองรับเหล่าใบเกอร์ที่ขอนแก่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ด้วยงบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
รองรับความต้องการของลูกค้าในขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียงที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
บริการด้านอะไหล่ รวมทั้งมีกิจกรรมต่างๆ ให้สมาชิกได้พบปะกันมากขึ้น
ขอนแก่นเนี่ยเป็น พื้นที่ที่มีอำนาจการซื้อที่ดี
เราก็อยากอัปเกรด คุณภาพของการพวกโชว์รูมทั่วไปให้มีมาตรฐานทัดเทียมเท่ากับกรุงเทพ
ซึ่งจะเปรียบเสมือนอย่างกรุงเทพมันจะมีเอกลักษณ์คือเป็นด้านป้ายด้านหน้า
เป็นเป็นลักษณะแบบเป็นหยักเป็นหยักแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของของด้าน service
หรือบริการต่างเราก็ใช้คอมพิวเตอร์แทบจะหมดทุกอย่างแล้วครับ
เป็นศูนย์บริการใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตอนบน รองรับตลาดบิ๊กไบค์ภาคอีสาน
ตั้งเป้ายอดขายไว้ปีละ สองร้อย คัน
หลังยอดขายรวมในภูมิภาคมีมากกว่า สองพัน คัน
จากตลาดรวมทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คัน